ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย

สวัสดีครับ วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย วันนี้พามหาเศรษฐีกันที่จังหวัดปทุมธานี
แต่ที่เห็นเฮียป้องของเรายืนให้อาหารปลาอยู่เนี่ยนะไม่ใช่อะไรเขารอน้องอีจ๊ะก็แหม
วันนี้มันเลิกดีแถมยังอากาศดีขนาดนี้
น้องจ๊ะเขาก็เลยขอไปไหว้พระเอาเลิกเอาชัยก่อนยังไงล่ะครับ
กับที่นี่เลยวัดศาลเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนค้าขายต้องรู้จัก

ไหว้รัวเก็บครบขนาดนี้เนี่ย
หมูตัวแม่จริงนะครับน้องอีจ๊ะ
ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยเฮียเขารอจนหลับแล้วละมั้ง
เฮียไปไหนอะ
โอ้โห เฮีย
เฮียมายืนรออะไรอยู่ตรงนี้
ให้อาหารปลามาที่วัดนี้
เฮียรู้ไหมว่าเฮียมาที่นี่แล้วอะ
เฮียต้องไปเช็คอินขอพรหลายๆที่เลยนะ

ครับ ขอรถใช่ไหมขอเงินใช่

ของานใช่ไหม แล้วก็ขอ ว้าว อะ เห็นไหมได้ได้บุญแล้วเริ่มจะได้บุญแล้ว

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง อะต่อต่อต่อ
ต่อเมื่อกี้มีอะไรนะบ้านรถงานเงิน
แต่เห็นว่าเน้นมากเรื่องรวยเรื่องเงิน

ถ้าอยากรู้นะจะพาไปเจอคนที่เขาเรียกว่ามีความ
เฮงและขยันเริ่มจากชีวิตเขาเริ่มจะแบบว่าติดลบมาก

แต่ปัจจุบันนี้ครับเรียกว่าเจ๊มนนะฮะ
เป็นเจ้าของร้านกุ้ยช่ายชื่อดังแห่งวัดสรรเจ้าเลย

ไปดูวิธีเขาว่าเขาสู้ยังไงถึงรวยได้แบบนี้ครับผม
นี่สวัสดีก่อนเลยสวัสดีแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มนกับพี่โจ้นะครับ

คือทำไมกุ้ยช่ายน่ากินมาก

หลายไส้มาก นี่จ๊ะแล้วจะบอกว่าร้าน

ผักไส้เผือกหน่อไม้มันแก้ว

วันหนึ่งอะใช้ผักเป็นตัน

นี่แค่ไส้กุ้ยช่ายอย่างเดียวนะครับ
ต้องใช้วัตถุดิบมากมายขนาดนี้
คุณผู้ชมก็ลองไปคำนวณเองละกันนะครับว่า

ในสี่ไส้เนี่ยผักก็จะมาอันดับหนึ่งเลยประมาณ
สิบเปอร์เซ็นต์อันดับสองก็จะเป็นไส้เผือกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
หรือก็เป็นหน่อไม้แล้วก็มันแก้วก็ลองลงมา

ใช่ครับ แป้งแบบบางมาก
แล้วเหมือนให้ไส้เหมือนแบบกลัวลูกค้าโกรธ

แต่ตอนนี้ไปชิมกันก่อนดีกว่าค่ะคุณค่ะ
ไปเลยครับ โอ้โหแค่เห็นนึ่งสดใหม่แบบนี้ท้องร้องโครกครากไปหมดแล้วล่ะครับ
ให้เกียรติผู้หญิงชิมรสชาติที่เขาเรียกว่าเป็น signature เลย

ไม่ใช่แค่แป้งนะเฮียไส้คือแบบเหมือนละลายในปากเราเลย
นี่ไส้เผือกทีเด็ดนะครับเป็นไส้ที่ขายดีเป็นอันดับสอง

เผือกจะมีความหอมหวานตัดกับน้ำจิ้มที่มันยังเค็มหน่อยๆ ค่ะ

โอ้โห รู้เลยว่าเหมือนแบบสดมาก
เหมือนแบบว่าฉันไปตัดมาปุ๊บแล้วฉันก็เอามาทำเลย

รสชาติคือแบบอย่างแรกเลยนะคือแป้งเนี่ยบาง
มากแล้วก็ทุกรสชาติเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ารู้เลยว่า
วัตถุดิบของแม่เนี่ยสดใหม่ตลอด และคือแบบมันอร่อยอะให้ดู
นี่เรียกว่าเราบางจนเราเห็นไส้ในแบบ หมดเลยนี่ ใช่
แหมกินกันเพลินเลยนะครับ
วันนี้เนี่ยต้องได้เห็นเฮียป้องและน้องจ๊ะยืดเส้นยืดสายอาสาเป็นลูกมือ
ขอวิชาการทำกุ้ยช่ายเงินล้านสักหน่อย
ดูสิว่าจะนวดจะคลึงแป้งกันเก่งขนาดไหน เอาละครับ
ต้องมาขอดูการทำแป้งที่เรากินแล้วรู้สึกว่ามันบางบางหน่อย
จริง นะฮะว่าแม่มนกับพี่โจ้เขามีเทคนิคการทำยังไงบ้างครับผม

หลังจากที่เรากวนแป้งเสร็จนะครับเราก็เอาแป้งขึ้นมาแล้วก็เอามานวด
พี่โจครับนิดนึงการกวนแป้งเมื่อกี้ที่บอกกวนแป้งมันคือยังไงครับพี่?
สมัยก่อนสมัยก่อนก็คือเอาแป้งส่วนผสมอะเอามาใส่กระมัง
แล้วก็เทน้ำลงไปแล้วก็ละลายคล้ายกับกวนแป้งเปียก
แต่ว่าสมัยนี้เราคือเราแป้งลงลงโม่แล้วใช้วิธีเอาน้ำร้อนเดือดๆเนี่ย
โม่ลงไปแล้วกวนทีเดียวเลยซึ่งไม่ต้องมาใช้เวลา
เพราะว่าเมื่อก่อนผมพวกผมเป็นเด็กแม่ก็ทำคนเดียว
และทำไมแบบอยู่ดีๆเรามาเจอเทคนิคใหม่ๆที่แบบว่าทำให้ทำได้เร็ว

พยายามหาวิธีที่แบบทำยังไงก็ได้ให้ทำได้เร็ว

ได้ที่เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้วิธีการนี่เลย

ยุคแม่ทำนี่จะบอกนะว่าไม่มีอุปกรณ์นะครับ

ทำพิมพ์ด้วยนะครับ พัฒนา มาจากแบบ แบบฝากาอีกทีหนึ่งซึ่งมันทนทาน นั่น น่ะอะน่ะ ฝากา

แม่เป็นสาวอยุธยาจ้า คุณแม่แล้วเป็นไงมาไงแม่ถึงได้มาทำข เย้
นมกุ้ยช่ายที่เป็นสไตล์จีนแบบนี้ค่ะแม่ ก็
ตอนสมัยแม่เป็นสาวอะนะเป็นสาวอายุสิบห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ย
เราอยู่อยุธยาบ้านนอกนะไม่มีจะกินอะไร
ก็ต้องเข้ากรุงมาทำงาน

แล้วก็ผู้ใหญ่เขาก็เลยบอกว่าเออมึงขยันดีเนาะ อ่า
เดี๋ยวจะหาแฟนให้เอาไหม อ๋อหาแฟนให้เอาไหม เฮ้ย
เราก็บอกว่า เอาเลย เอาค่ะ
เขาเป็นคนจีน หน้าตาดีเขาก็ส่งรูปมาให้แม่ ค่ะ
แล้วแล้วลูกเองมีไหมส่งรูปไปให้เขาดู

กันก็เลยได้เป็นสะใภ้คนจีน ก็แต่งงานก็เข้ามาอยู่เข้ามาอยู่เขาก็เป็นคนคนจีนทั้ง
แดง เขาก็สอนเขาสอนให้ทำกุ้ยช่าย อาม่าสอน อ๋อ ค่ะ
เริ่มทำแบบว่าเอ้ยโอเคได้แล้วเราเอาไปขายแล้ว

แม่ขายตั้งแต่พศเท่าไหร่คะ พศรู้สึกจะสามสิบกว่า
ไม่แต่จะบอกว่ามีดราม่านิดนึงตอนนั้นที่คุณโจ้บอกอยากขึ้นราคา

เดี๋ยวขายลูกละบาทสมัยก่อนก็ถือว่าโอเคนะลูกละบาทห้าลูกขอแถมอีกลูกนึงอีก แม่ ก็แม่ก็ให้ แม่ก็ ให้ ใช่แต่แม่จะ อ่าก็คือถูกมากแล้วแหละ สุดๆไป เลย ลูกละบาทห้าลูก ห้า ห้าบาทก็คือได้หกลูก

เราจะรู้ว่าแม่ขายทุกวันเนี่ยขายได้ขายได้ก็จริงแต่ว่าทำไมยังเป็นหนี้
เขาอีกมันเงินไม่เข้า เนี่ยค่าแป้งน่ะเช้าขึ้นมาไปเอาแป้ง

เอาแป้งมันมาเอาแป้งข้าวเจ้าซีอิ๊วเข้ามา เอามาก่อน ไม่ได้จ่ายตังค์ พอเย็นมา คือเอามาก่อนไง เอามาก่อนไม่ได้จ่ายตังค์ ยังใช่ ก็เลยยังไม่ได้คิด
หรือสองสามวันผ่านมาปุ๊บ หรือยัง ไม่ได้จ่ายนั่นนี่นี่ทำไม ทำไม
มันยังมีค่าใช้จ่ายอีกทำไมจะเป็นหนี้อีกทำไมแม่ขาย ทุกวันก็ ไม่ ไม่ และเงินที่เราก็ไม่เหลือ ทั้ง ที่

แม่ผมขอเก็บตังค์เองได้ไหม
แต่ขอตังค์เพิ่มจากลูกละบาทเป็นสองบาท

ทำไมตอนนั้นคุณแม่ถึงไม่อยากขึ้นราคา
ก็คือยังไงอะขายลูกละบาทนี่เราขายดีแล้วใช่ไหม
ก็ไม่อยากจะเป็นสองบาทลูกค้าเขาเกรงใจลูกค้าไง
คือกลายเป็นว่าลูกละบาทตอนนั้นกลายเป็นว่า เกือบเท่าทุน
ถามว่ารู้ไหมไม่รู้ตัว
คือถามว่าเงินไปไหนซึ่งเราก็รู้ไงว่าแม่เราไม่ได้เอาเงินไปไหน
แต่ทำไมเงินไม่เหลือทำไมยังเป็นหนี้เขาอีก

แล้ววันที่เปลี่ยนราคาลูกค้าบ่นไหมฮะหรือก็เขาเข้าใจ

จะบอกอ้าว อาจจะแปลกใจอ้าวสองบาท ขึ้นแล้วเหรอ
อ่านิดหนึ่งช่วงแน่นิดหนึ่ง
โอ้โหเจ๊มนนี่น่ารักจริง
จะขึ้นราคาก็เกรงใจลูกค้าแต่ยังว่าล่ะครับ
ถ้าขายไม่ได้กำไรคนขายก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ของดีจริงแบบนี้ลูกค้าก็ไม่หนีหายไปไหนหรอกครับ
แต่ก่อนจะมาขายได้ขายดีแบบนี้เนี่ย
จุดเปลี่ยนที่ทำให้แม่บ้านคนหนึ่งต้องลุกขึ้นมาหาเงินค้าขายเอง
มันเพราะอะไรกันล่ะครับ
มนทำใจดีๆนะ โอ้โห มือเท้าแม่อ่อน

กรี๊ด เศรษฐีป้ายแดง
กุ้ยช่ายเจ๊มนขนมกุ้ยช่ายเจ้าดังแห่งวัดสารเจ้า
จังหวัดปฐุมธานีเชื่อหรือไม่ล่ะครับว่า
เห็นขายกล่องละสามสิบห้าบาทแบบนี้แต่ทำให้คนคนหนึ่งเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ
แต่กว่าเขาจะร่ำรวยมีเงินมีทองใช้เจ๊มนเขาสู้ชีวิตสุดๆ
พร้อมกับเสียน้ำตาจนแทบจะหมดลมหายใจเลยล่ะครับ
ปีสามสี่แม่เจอแบบมรสุมหนักมากๆ

หนักมากแม่คือเรื่องอะไรคะ

กระทันหันทำงานอยู่ที่โรงสีเซียนแปะ
ค่ะ เขาบอกว่า
ไม่เป็นไร อ่า โอ มาท่าเหมือน แม่

คือ มนมานี่สิ
อะไรจะบอกมนต์ทำใจดีๆนะ
โอ้โห
มือเท้าแม่อ่อน

สูญเสียคนรักแล้วก็ตอนนั้นลูกก็เล็กด้วย

นั่งร้องให้กรี๊ดกรี๊ดลูกก็กรี๊ด
คนกรี๊ดกันต่างคนต่างกรี๊ด
ตอนนั้นความลำบากของแม่พอจำได้ไหมครับโอ้โหลำบากขนาดไหนครับ
มากแล้วก็คือต้องสู้ไงเพื่อลูกสี่คน

ต้องสู้ต้องขายกุ้ยช่ายต้องแบกขายทำยังไงก็ได้ต้องให้ขายได้

เดินหาไปตามบ้านเลยไปตามบ้านนะกูใช่มาแล้วจ้า ครับ
ไม่ใช่ว่ากุ้ยช่ายจะขายดี แม่ก็ขึ้นไปไปไปเป็นลูกศิษย์วัด ค่ะ
แล้วก็ เอาข้าวบนวัดมาให้เราพวกเรากินนั่นแหละ

ทีนี้พระท่านก็เห็น อ้าวเอา เนี่ยนะ
สังฆทานเนี่ยหลวงพ่อสังฆ
ท่านก็เอาถังทั้งถังมาให้เรา
แล้วมันในถังมันจะมีทั้งแฟบสบู่ยาสีฟันอะไรอย่างนี้มีทุกอย่าง

สังฆทานสังฆทานก็ให้ลงมา
แล้วเสร็จแล้วก็ทีนี้ มนมาเป็นลูกจ้าง
เจ้าวาดไหม อ่าให้วันละร้อย ค่ะ
ก็เช็ดถูกุฏิอะไรอย่างนี้ไงก็มีอะไรก็ขนลงมากิน
แต่ในวันนั้นที่เราเป็นลูกจ้างอยู่ที่วัดด้วยเราก็ขายกุ้ยช่ายไปด้วย

และเราคิดไหมแม่ว่า เอ้ย เราจะทำยังไงให้กุ้ยช่ายเราขายดีกว่าเดิม
เราก็ได้บารมีหลวงพ่อสอนหน้าวัดเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย

หวังรวยเอาหวังแค่ว่าเรา ขายได้ แค่ขายได้
แล้วแม่ไม่ต้องขายไม่ต้องทำตอนเช้านะเราช่วยผ่อนผ่อนแรงนั่นเอง

ปรากฏว่าผลตอบรับดีจากวันละสี่ร้อยห้าร้อยก็เป็นวันละพันพันสองอะไรอย่างเงี้ย

ถึงจะลำบากแค่ไหนแต่เจ๊มนก็ไม่เคยหยุดทำครับ
สู้ต่อมาเรื่อยจนโอกาสมาถึง
แล้วจะบอกว่ามีจุดเปลี่ยนคือได้ไปออกรายการทีวี
ใช่ต้องขอบคุณคุณแหม่มจินตลากับคุณ กับปูโลกเบี้ยว ปูโลกเบี้ยว

เขายังไม่เป็นรายการแต่ว่าเขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสอน เขามา

เรือตัวนี้สมัยก่อนโอ้โหคนดังๆดาราดังๆนะ
ร้านกุ้ยช่ายมีดารามาเว้ย อะไรอย่างเงี้ย อร่อยขนาดนั้นเลย

นั้นพอหลังจากที่เราผ่าฟันอุปสรรคมามากมายอะไรเงี้ยนะครับ
วันหนึ่งที่ร้านเรามีคนต่อคิวยาว

ซัดไปกี่โล สมัยก่อนที่แม่ก็ทำอะประมาณสิบโลยี่สิบโล
มันก็กระดึบขึ้นมาเรื่อยๆเป็นสิบยี่สิบ สี่สิบ โล หกสิบโล ก็ ดีใจแล้ว ดีใจแล้วยี่สิบโลอะ ครับ

ทั่งทุกวันนี้เรียกว่าช่วงที่จะไม่โควิดนี่เป็นตันเลย ตันเลยใช่
ยุคพีคนี่ ทีมงานกี่คนครับ
ทั้งพี่ทั้งน้องและคนงานก็ประมาณยี่สิบกว่าคน ยี่สิบกว่าคน

โอ้โหแม่ ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูก
นี่เฮียป้องมาขอวิชาทั้งที
เพิ่งได้ฝึกนวดแป้งคลึงแป้งไปเท่านั้น
ตอนนี้ลองไปเรียนวิชาห่อแป้งกันบ้างดีกว่าครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าเทคนิคการทำแป้งอยู่ที่การรีดคลึงเท่านั้น
แต่จริงแล้วทุกขั้นตอนสำคัญหมด
ห่อแป้งก็เช่นกันมันจะช่วยทำให้แป้งบางน่ากินได้อย่างไร

วันนี้ครับเป็นเกียรติกับรายการเศรษฐีป้ายแดงมากน้องจ๊ะ

เพราะมือระดับเจ๊มนกับพี่โจ้
จะมาลงมือโชว์การห่อให้เราและคุณผู้ชมได้เห็นกันเต็ม

แม่ครับพี่โจ้ครับเรามีเทคนิคอะไรบ้างครับการห่อกุ้ยช่ายนี่
หลังจากที่เรานวดกวนแป้งเสร็จนวดแป้งเสร็จแล้วก็แบนมาแล้วเป็น

ส่วนตัวผมใช้เอาแป้งแผ่นวางด้านบนนะครับ
แล้วก็ตักไส้ วางแบบนี้ แล้วก็จับแต่ละแต่ละมุมแต่ละด้านขึ้นมา อืม อ่า
บางที่เขาเขาจีบกันนะแต่ผมไม่จีบนะ

ตอนแรกนะหนู จะวางแป้งปลายนิ้วนี่ แล้วก็ห่อในกลางมาบีบ

โอ้เทกลางอย่างเงี้ยเออแล้วก็ใส่ใส่ไส้

แล้วก็งอนิ้วเข้ามาเออเออ

ผมเองเป็นลูกตอนที่ดูแม่ทำนะผมยังคิดว่าผมทำผมปั้นไม่ได้ทำไมแม่ทำทำเก่ง
ที่ไม่มีกินนะนะมันก็ต้องแบบ ดิ้นรนขึ้นมาช่วยแม่ทำอืม

ว่าหนักหนักเนี่ยอ๋อ เนี่ยแต่จะบอกว่าแต่จะบอกว่าแต่ละไส้นี่วิธีการห่อนี่ยากไหมแม่เหมือนกันไหม มัน

เพียงแค่ว่าเราจบ เราจับ

ขึ้นมาให้แล้วก็ดึง อย่างมั่นใจ เออเนี่ยเวลานั่นน่ะห่อเนี่ยห่อนิ้วอย่างเงี้ยห่อนิ้วอย่างเงี้ย ไม่ดันไม่ดัน หนูอยากรู้ว่า เทคนิคการ นี่

อ้าว นี่แม่ โอ้ ใช่ได้ นี่ เอง
ร้อยค่ะ อืม

ก็ปรับแต่งมาเรื่อยๆคนกินเขารู้นะเขา
พื้นฐานเราไม่มีเราอยากขายของ

อยากขายให้ได้เราก็ต้องดูว่าเขาอยากกินยังไง

แล้วการหมักกุ้ยช่ายเนี่ยครับ
ปรุงรสอะไรก็เป็นสูตรเฉพาะของเจ๊มนเลย

แต่แม่ก็คือพอล้างผักเสร็จเอามาหั่นเสร็จ

พี่โจ้เนี่ยเขาสายมูแบบตัวแม่ที่แท้ถูก
ไปมูอะไรมา หลวงพ่อคูณ

ถ้าผมมีบุญวาสนานะผมขอให้ขายได้วันละ หกพัน แปดพัน
ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอก
ธิษฐานถ้าผมได้จริงนะภายในสองเดือนหรือสามเดือนนี้นะ

นานแค่ไหนที่เราอธิษฐานจิตแล้วแบบเราได้ตามที่เรา

จากยุคแรกของรุ่นแม่เคยขายได้วันละหลักร้อย
พอรุ่นลูกเข้ามาช่วยทำขายได้วันละสองพัน
พีคสุดกลายเป็นวันละแปดพันบาท
และก็ยังขายดีต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้สุดยอดไปเลยล่ะครับ

ก็ไม่น่าแปลกใจที่ลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ
อันนี้เป็นผลงานของเราสองคน
แล้วบอกเลยว่าของจ้านี่

ร้องเพลงเถอะ อ่าจริงๆอย่างที่บอก
มีลูกสี่คนแม่หนึ่งลูกสี่ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้
ป่วยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามเจ็บห้ามตายไม่สบายห้ามขาด จ้ะ
สู้ไม่ท้อถอยนะแล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้า

และพี่โจ้ค่ะวันนี้พี่โจ้ภูมิใจในตัวเองแค่ไหน มาก
มากจนกระทั่งว่าผมไม่ต้องมาขยายสาขาอะไรมากมายผมว่า
ทำงานขายให้ได้จบคราวนี้ก็กำไรมากพอแล้ว
ไม่ต้องดิ้นรนไปทั้งแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ดีกว่าถือว่าตอนนี้ก็มีความสุขแล้ว ค่ะ

ใช้ชีวิตไปด้วย ในเวลาเดียวกันประสบความสำเร็จแล้วครับ มีเป็นพันล้านแล้วเฮีย

งั้นไหนๆพี่โจ้รวยแล้วไปหมดรวยแล้ว

โปรโมชั่นให้กับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง

บาท ต้องบอกนะว่ามาจากรายการ เศรษฐีป้ายแดง

แล้วกล่องหนึ่งคุณขาแปดลูก
อย่างใหญ่ สามสิบ บาทเท่านั้น
ถ้าคุณมาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงค่ะ

ครับผมมาแล้วบอกว่าเศรษฐีป้ายแดงจัดไปครับ

ค่ะ อ่าวันนี้ให้พี่โจ้กับแม่มนฝากร้านอีกสักทีหนึ่งฮะ
ลาดริมน้ำวัดสันเจ้านะครับเจ๊มนอยู่ด้านในสุดเลย

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่น่าสนใจ
มีทั้ง ทำบุญได้ ตลาดจับจ่ายใช้ใช้สอยได้ ครับ

ไม่ไกลเลยนะครับโทรมาหาร้านเจ๊มนนะครับ
ผมโจ้อยู่ร้านทุกวันยินดีต้อนรับเสมอนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณแม่ ขอบคุณพี่ โจ้ มากๆนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณแม่ โมกับ พี่โจ้ มากเลย ก็ได้รับความรู้แรงบันดาลใจแล้วผมฝ่าฟัน อุปสรรคมาจนกว่าจะมี ค่ะ
ช่วงหน้าคุณชนะจะพาไปพบกับต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งคลองรังสิต
รายได้เป็นแสนโอ้ยพระเจ้าช่วยก๋วยเตี๋ยวเรือ

เคยลำบากถึงขั้นแบ่งปลาเส้นเส้นเดียว

สมัยก่อนนะโอ้โหได้กินวันนั้นก็
วิเศษแล้ว เศรษฐีป้ายแดง ก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บแซ่บก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยว
เรือรสเด็ดก๋วยเตี๋ยวเรือ เอ้ยโอ้ย

โทษทีนะผมเพ้อละเมอไป
ก็หิวอะวันนี้ผมมีนัดกับพี่ชายครับคุณผู้ชม
เพื่อที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยที่รังสิตกัน

เอ้า สวัสดีครับพี่ชายครับ

รอพี่แป๊บนึงนะ
รอรอได้แต่เมื่อไหร่พี่จะมาครับ
คือจะบอกนะว่าจริงๆจะถึงร้านแล้วแหละ
แต่อยู่ดีๆดันนึกขึ้นได้ว่าลืมเอาของมาฝากคุณผู้ชม เลยแวะ

เอามาเยอะแล้วกันคนดูเราเยอะ

ได้ครับโอเคแต่ถ้ารอไม่ได้จริงลุยไปก่อนเลยนะ
จ้าแล้วเจอกันครับ

ไม่รอหรอก รอทำไม
หิวแล้วเดี๋ยวพี่ชายก็ตามมาเดี๋ยวไปกินพร้อมกัน
แต่ส่วนผมนั้นกินก่อนดีกว่าหิวแล้วครับไปกันเลย
หากพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดังย่านรังสิต
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยครับต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันแน่นอนว่า

ใช่แล้วล่ะครับชื่อเสียงของโกฮับเนี่ย
เขาการันตีความอร่อยมาตั้งแต่ปีสองพัน
โด่งดังถึงขนาดมีหนังมาขอเอาชีวิตโกฮับเนี่ย
มาเป็นหนึ่งในตัวละครเลยนะครับ
อยากรู้ว่าเรื่องจริงมันจริงแท้แค่ไหน
เดี๋ยวเราไปคุยกับทายาทสายเลือดแท้ๆของโกฮับกันเลยดีกว่าครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับ

เขากำลังลวกก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยวมือเป็นระเวงอยู่เลย
อย่ารอช้ารีบเดินไปพูดคุยกับเขากันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
ที่ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวกำลังชี้ชี้ชี้ชี้ชี้แล้วส่งหัวใจให้เรา
นี่ครับนี่คือคุณแม่คุณแม่ของคุณก้อยครับ
เห็นบอกว่าแหมเราแบบสืบเชื้อสายมาโดยตรงจากโกฮับ
ก็คือเราสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นอากงเลยค่ะ
คือก็จะเป็นคุณตาตั้งแต่เขาอบพยพมาจากเมืองจีนนะคะ
เขาก็จะมาขายใต้สะพานแก้วค่ะ

ใช่ค่ะ พายเรือพายเรือขาย

ก่อนสมัยก่อนตอนที่อากงพายเรือขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าโกฮับมาแล้ว

แปลว่ามาแล้วนั่นเองครับ

ก็ตอนนั้นคุณแม่เล่าอะนะคะว่า
ละครเรื่องเอ่อเลือดนอกอกอะค่ะ

บทเป็นเป็นเป็นคุณตาก็คือโกฮับ แล้ว
หนังเรื่องนี้ฉายออกไปเป็นยังไงฮะ
โด่งดังเลยค่ะตอนนั้นก็เริ่มมีคนมา

มาคือเหมือนเขาอยากมาทานก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
ก็มาที่ร้านเราเยอะเยอะมากค่ะ

แต่ก่อนเนี่ยในที่มาของน้ำตกอะค่ะ

และน้ำจากเนื้อเนี่ยที่หยดลงมาตรงเนี้ย
เขานำน้ำตรงนี้ไปใช้เขาเรียกน้ำตก

แล้วเขาก็จะตักน้ำตกตรงนี้มาใส่ในชาม
แล้วค่อยตักน้ำซุปมาลาด

เขาบอกว่าพริกเนี่ยเด็ดเลยเหรอครับ

ก็พริกจะเป็นสูตรต้นตำรับ
แต่ก่อนเขาจะมีการแบบดองพริกดองอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ก่อนจะนำมามาปรุงอาหารมาปรุงก๋วยเตี๋ยว

ถ้าเป็นช่วงโควิดช่วงนี้ก็ประมาณ สามถึงห้า แสนบาท

โอ้ยพระเจ้าช่วยก๋วยเตี๋ยวเรือ
อุทานเป็นภาษาก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้เลยเนี่ย
พูดมาสักขนาดนี้สงสัยต้องจัดชุดใหญ่กันหน่อยแล้วล่ะครับ
แนะนำเลยว่าใครที่มาที่นี่ไม่ควรพลาดเมนูเหล่านี้
ทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเมนูประวัติศาสตร์ของร้านแต่ยุคสมัยเปลี่ยนไป
เดี๋ยวนี้เขามีก๋วยเตี๋ยวเนื้อริปอายด้วยนะครับ
ที่สำคัญราคาก็ไม่แพง
อ้าวเฮ้ยพี่อาร์มสรุปนี่ไม่รอพี่ชายแขกรับเชิญคนสำคัญแล้วล่ะครับ
สงสัยจะอดใจไม่ไหวแล้วละมั้งเนี่ย

ผมจะบอกให้นะใครที่ชอบทานเนื้อหรือพวกสายเนื้อคุณจะรักที่นี่ได้ลองชิมอาหารแล้วเมื่อสักครู่โอ้โหอร่อยจริงๆ
แล้วบอกเลยนะมีมากมายหลายเมนูผมพูดไม่ถูกจริงๆเพราะเยอะ
แต่ก่อนโกครับเขาขายอย่างเดียวก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ของเราเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าตั้งแต่ เด็กๆ จนถึงผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะครับ
เราก็เลยเพิ่มให้มันหลากหลายเมนูเพิ่มมากขึ้น
แต่ละอย่างเนี่ยเห็นบอกว่าคัดสรรพรีเมียมเลยนะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชามที่ผมเอามาเน้นเนื้อมาก

อันนี้คือถ้าเป็นเนื้อของไทยเราจะใช้ในส่วนของลูกมะพร้าวเนื้อน่องลาย
ซึ่งจะมีราคาที่ค่อนข้างสูง
เห็นบอกว่าร้านของเรามันดังมากแล้วแต่ละอย่างเนี่ยดีดีจริง
ก็เลยมีคนมาขอซื้อสูตรมีไหมมีไหมครับ
มีค่ะแต่ก่อนเลยก็จะมีเป็นลูกค้าประจำเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็มีเสนอมาตั้งแต่หมื่นหนึ่งห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนอะไรเงี้ยค่ะ

คุณแม่ก็คือสอนคือด้วยความที่คุณแม่เขาก็ใจดี
ก็สอนให้หมดเลยสอนบอกทุกอย่างไม่มีหมกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าพอไปเปิดสาขาก็ไปทำเอง

พอทำเองเนี่ยบางสาขาเขาก็เราบอกให้ใส่ใช้อันนี้
เขาก็ไป เพิ่มมั่งไปลดมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อ๋อ
ไปปรับปรุงไปดัดแปลงสูตรเราอะไร
เลยกลายทำให้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวมันมันไม่คงที่
เลยไม่ได้ มาตรฐานพอลูกค้าไปทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ เออ
ไปทานสาขานู้นมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราก็เลยมาจดทะเบียนการค้าตัวเนี้ย ค่ะที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา อืมอ่า
เราก็ยื่นหลักฐานยื่นพิสูจน์ไปว่าของเราเนี่ยเป็นต้นตำรับจริงๆ
แต่ว่าจดมาก็คือไม่มีใครได้รับจดเลยก็คือไม่ผ่าน
พอเราเข้าไปจดเนี้ยค่ะเราก็รอพิจารณามาประมาณเจ็ดเดือน
ผลตัดสินมาว่าเราอะค่ะได้เป็นเจ้าของทะเบียนการค้าก็คือจดทะเบียนการค้า

ใช่ค่ะ มีรูปถ่าย มีชื่อร้าน มีบุคคล อื
แต่ว่าเน้นย้ำเนี่ยถ้าต้นตำรับต้องที่นี่เลย

ใช่ค่ะ ของเรายินดีนะคะที่จะรับสาขาเพิ่มนะคะ
ใครสนใจที่อยากจะสร้างอาชีพมีอาชีพเป็นของตัวเองนะคะ
สามารถติดต่อมาทางเราได้เลยนะคะ
ถ้าอยากได้สูตรต้นตำรับจริงๆก็ติดต่อเข้ามาค่ะตามเบอร์ด้านล่างนะคะ
แฟรนไชส์น่าสนใจใครสนใจมาร่วมธุรกิจกับเราก็ได้ถูกไหม

โลสนใจด้วยได้ไหมอะขอแจมด้วยได้ไหม
สวัสดีครับพี่อันครับ

สวัสดีครับ
นี่ไงพี่อันผมรู้เลยกว่าจะมาเนี่ยนะ
แกขับรถเนี่ยไปแถวลาดพร้าวแล้วตรงยาวไปแถว เมืองนนท์
แล้วก็ขับไปวนอยู่แถวพระรามสี่

พี่หงุดหงิดก็เลยขับรถตามแท็กซี่

แต่จริงๆ original ต้นฉบับต้นต้นตำรับต้องอยู่ที่

คุยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินครับพี่อัน

ตอนอยู่กับโกฮับเมื่อก่อนนี้คือลำบากมา มากเลย ครับ

จากนี้ไปไปไปไปไปไป จะหมดเวลาแล้วรายการเนี่ย
นี่คือทายาทของโกฮับตัวจริง
อย่างเนี้ยบอกก่อนนะแต่ก่อนลำบากลำบาก

ก็ขายไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ถ้าเป็นคนไทยเขาเรียกปลาแท่ง อ๋อปลา

สมัยก่อนนะโอ้โหได้กินวันนั้นก็วิเศษแล้ว

สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่เรา จะกินข้าวหรืออะไรเนี่ย
เราต้องไปเป็นครูใหญ่อะเมียเขาขายของอยู่ในในโรงเรียนอะ

แล้วก็ต้องต้องถึงขั้นว่าต้องลาออกจากโรงเรียนเลยเหรอหรือยังไง

เขาก็ถือน้ำแข็งมาสองมืออย่างเงี้ย

แล้วเราเข้าไปหาเขาเองเขาก็ซัดเรานี่เลย

ก็เลยมาช่วยอากงขายก๋วยเตี๋ยวเรือเต็มตัวเลย

ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มเติบโตขึ้น

มันเติบโตไปจนถึงขั้นจุดเปลี่ยนอันหนึ่งคือ

ตอนนั้นก็ห้างก็เพิ่งเริ่มออกใหม่
ครับ อ๋อ เขามาติดต่อเราก็ไปขาย
โอ้เรียกได้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าแรกๆที่ขึ้นห้างเลยนะ

ตอนนั้นพอดีทางผู้จัดการ พาต้า
แกอยู่ชั้นห้าได้ได้ไปขาย
เพราะว่าที่นั่นเขาจะเป็นสถานที่จัดงานโดยเฉพาะชั้นห้า

ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นของดีเจ็ดสิบสามจังหวัด

ใส่หมวกอย่างเงี้ยแล้วก็นั่ง

จนคนล้างชามมาเล็บหลุดเลย
อ๋อเหรอแสดงว่า ขายดีมากล้าง ไม่หยุดใช่ ขายขาย
วันเป็นพันชามอะ ขายดีมาก ว้าว
คือเราไม่รู้ไงว่าทางห้างเราไม่เคยขายมาก่อนว่า

แล้วก็เจ็ดวันน่ะเราก็ไปให้เขาขายได้ประมาณ

ยุคก่อนสมัยก่อนสักกี่ปีได้นะฮะ
สาม ปีตอนนั้น สองแสนน่าจะประมาณแบบเป็นหลายล้านนะ
มีโอกาสได้ขึ้นห้างดังสมัยนั้น
บอกเลยว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอ

แม่ก็บูชาไอ้ไข่กับเขาเหมือนกันนะครับ

บูชาไอ้ไข่ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ
แต่แม่จ๋าคุณก้อยฮะ

จัดแน่นจัดเต็มอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย

เฉพาะตัวแม่เองอะแม่เคยขอ
แม่ก็ถูกถูกครั้งใหญ่ก็
ลอตเตอรี่สี่สิบ สี่สิบแปดใบ

ไม่ใช่แค่คุณแม่คุณก้อยด้วยเหรอครับ

เป็น ซื้อขายรถมือสองด้วย แล้วก็อืมครับ

รถคันนี้มันมันอยู่มานานมาก

มันมีอุปสรรคแบบซื้อไปก็เอามาคืนอะไรอย่างนี้

แฟนก็เลยพูดมาคำนึงว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าขาย
ดีว่าอาทรกิจร

มีลูกค้านะเข้ามา
สรุปอีกประมาณห้านาทีเขาก็เลยโทรมาบอกว่า
ลูกค้าวางมัดจำจองนะจะซื้อสดอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ โอ้
ใช่ซึ่งแบบงงมากขนลุกเพราะว่าแฟนเพิ่งพูดไม่ถึงห้านาทีเลย
เอาอย่างนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจถูกไหมคุณก้อย
เพราะว่าคุณแม่เองก็สอนให้เราตั้งใจทำมาหากิน
ใช่ค่ะก็คือสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เป็น แรงยึดเหนี่ยวจิตใจ อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณแม่ก็จะสอนตลอดค่ะว่าแบบ
เราควรจะต้องใส่ใจในอาชีพแล้วก็ซื่อสัตย์กับอาชีพของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่โกหกลูกค้าไม่หลอกตัวเอง
เนื้อหรือว่าวัตถุดิบหมูหรืออะไรเงี้ยค่ะต่างๆจะต้องคัดสรรมาเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยค่ะ
เอาล่ะโอ้โหวันนี้นะครบรสจริงพี่อันเราได้รู้ถึงความอร่อยของที่นี่
และแน่นอนฮะถ้าจะมาทานแบบต้นตำรับจริงต้องที่นี่ถูกไหม

ส่วนในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับ

เดี๋ยวสิติดค้างบอกยังจะจะจะให้กินไงยังไม่

นี่คือจะชักดาบพี่เหรอ ไม่ไม่ไม่

เอาเส้นเล็กหมูน้ำตกไม่งอกไม่ผักไม่เผ็ดหมูสะเต๊ะ

ขนมถ้วยลูกชิ้นเมื่อกี้ก็น่ากินมากไม่ไหวแล้ว
แล้วเดี๋ยวห่อกลับบ้านด้วยนะ เอาเอา

เดี๋ยวพาพี่อันไปทานกันครับ
พี่อันเขาตั้งใจมากินโดยเฉพาะเลยไม่รู้ล่ะครับพี่อาร์ม
ย้ำอีกทีใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับเจ้าเก่าต้นตำรับดั้งเดิม
มาลิ้มลองกันได้ที่สาขาเมืองเอกเมนูเริ่มต้นที่สามสิบบาท
แต่ถ้าใครอยากกินเนื้อแบบพรีเมียมในราคาถูกแสนถูก
เขาก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อลิปอายสนนราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้น
แต่ไม่ว่าจะราคาไหนก็อร่อยทุกเมนูไม่เชื่อก็ดูพี่อันเขาสิครับ
กินเอากินเอา
งาน เจ็ดสิบสาม จังหวัดพาต้าตอนนั้นนะคิงคองมาใหม่ๆมันมีเรื่องเล่า
จะทำยังไงดีให้คิงคองมันมีลูกเขาก็เลยเปิดหนังให้คิงคองดู
ทีนี้ลิงมันคงไม่รู้มั้ง คนเลี้ยงลิงท้องเลย เออ มาโท

โอ้โห